สุดจัดประหลัดบอกจริงโหดสลัดเหลือเกิน
และช่วงนี้ต้อนรับอาจารย์ไพวันแสงสุนทรนะฮะอาจารย์ผู้แปลภาษามือ
ช่วยแปลไปพร้อมกันครับกับเหตุการณ์ที่สำโลงใต้
จังหวัดสมุทรปราการโจสำโรงใต้ไม่รู้มันคงไม่รู้จะต่อยกับใครแล้วฮะ
บุกไปที่โรงเรียนอนุบาลจากนั้นไปปาระเบิด
กะว่าจะไฟ่แล้วแน่เหรอเด็กอนุบาลตัวกระเปี๊ยกเดียว
นี่โฟลคิงสำโรงใต้ใจมันได้จริงฮะ
คันห้าคนบิดมอเตอร์ไซค์มาสองคันห้าคนวนมาวนไป
นี่คนเขาเก็บของเก่าขายนะเขาขี่มาใกล้ไอ้พวกนี้ไม่สนใจเลย
และจากนั้นมันวนกลับมาไอ้ตอนวนกลับมามือขวามันมีระเบิด
แล้วมันปลาข้ามรั้วไปเลยแล้วไปปลาระเบิดใส่โรงเรียนอนุบาลฮะ
ไหนไอ้ตัวไหนตัวหลังสุดนี่จุดแล้วปาเข้าไปเฮ้ย เด็กอนุบาลคนไหนกล้าห้าวออกมาเลย
โอ้โหพ่อคุณปลาระเบิดแล้ววิ่งหนีตูบหายไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ปลาระเบิดปิงปองเข้าไปโรงเรียนนี้อนุบาลถึงปหกอะ
แล้วระเบิดไปตกตรงไหนหน้าห้องน้องอนุบาลกำลังเรียนกันอยู่เลยตกอกตกใจ
แล้วเบื้องต้นฝ่ายสืบของตำรวจภูธรสำโรงใต้เจอแล้ว
อายุสิบห้า สี่คนอายุสิบเจ็ดคนเดียวเองครับรับสารภาพทำไป

ไม่มีครับ เอ้าใช้คำว่ามึงใน อ้าว
มึงไม่มีเรื่องมึงไปปลาระเบิดทำไม
ด้วยความคึกขนองคนมีของ
คนมีของคือพอมันมีระเบิดปิงปองมันมีระเบิด
มันมีประทัดอยู่ในมือมันอยากจุดอะ อยากลองของ
มันอยากจุดไม่รู้จะจุดใครจุดใส่คลอง

มันเลยมองหน้าเด็กอนุบาลอ้าวห้าวนี่ว่ะ

มันปลาไปที่หน้าห้องเด็กอนุบาล
ด้วยความคึกขนองไม่ได้มีเจตนา
หรือไม่ได้มีเรื่องกับน้องอนุบาลคนไหนเลย

บอกเฮ้ยนี่เรามาถึงยุคที่เด็กโต
จะมีเรื่องกับเด็กอนุบาลกันแล้วเหรอวะเนี่ย

มาที่โรงพักมาปรับทัศนคติ
และเชิญคุณครูจากโรงเรียนวัดโยธินประดิษฐ์
มาให้ข้อมูลด้วยว่าเกิดความเสียหายอะไรหรือ ไม่ นี่เหรอ คะ?

ขวามือครูครู ซ้ายมือคือห้าโจ ค่ะ

รอบนี้เนี่ยห้าโจมาไหว้ขอโทษขออภัยกับคุณครู

เพราะห้าคนยังเป็นเยาวชน เยาวชนหมดเลย

แต่ประการใดแต่เบื้องต้นตำรวจทำประวัติไว้
แจ้งผู้ปกครองด้วยหากมีเรื่องแบบนี้อีก
ก็จะมีความผิดตามไปด้วยเหมือนกัน
นี่คือห้าโจสำโลงใต้ไม่รู้จะต่อยกับใคร

เกี่ยวอะไรกับโลกร้อนไหมไม่น่าจะเกี่ยว